คุณผู้ชมช่วงนี้ใกล้วันปีใหม่แล้ว
หลายคนก็ออกมาทำบุญใส่บาทกับพระ

มาเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมกัน
แต่ละเรื่องจะฮาขนาดไหนไปดูกันเลย
เริ่มกันที่พระใหม่ลืมบทสวดกระทันหัน
จะหาขนาดไหนเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวผิด โอ้โหถ้าขำพระเราจะบาปไหมล่ะเนี่ย

ที่บอกว่าวันแรกไม่เป็นไร

เพิ่งมาบวชใหม่เป็นพระได้ไม่กี่วัน

ก็เลยอยากนำของไปถวายให้ท่าน
ระหว่างถวายก็ราบรื่นดี
แต่มันสะดุดตรงที่ช่วงให้พรนี่แหละ
ก็เพราะว่าพระหนุ่มคนนี้นั้นจำบทสวดไม่ได้ซะอย่างนั้น
ทำให้สาวคนนี้และเพื่อนที่นำของไปถวาย
รวมถึงพระหนุ่มคนนี้ต่างขำกันยกใหญ่เลยทีเดียว
แหมทำแก้เขินแหละดูออก
มาฮากันต่อกับพระใหม่ที่ยังจำบทสวดได้ไม่แม่น
จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย

ต่อปีไม่ได้หนักอาตมาต่อปีไม่ได้หนักแต่ว่าอาจารย์

ขอปิดปากกั้นขำไว้ก่อนนะ
เพราะกลัวขำออกมาแล้วจะบาปนะสิ

พวกเธอได้โพสต์คลิปเรื่องราว
ที่พวกเธอนั้นได้รวมตัวกันไปใส่บาทให้กับเพื่อน

เพราะมันมาสะดุดตรงที่ช่วงตอนท้าย

เพราะพระท่านจำบทสวดตอนสัพพิติโยแบบเต็มไม่ได้
เนื่องจากพระอาจารย์ที่วัดพาท่องสวดแบบย่อมาโดยตลอด
จึงทำให้พระชินกับบทสวดแบบย่อมากกว่านั่นเอง
และเรื่องสุดท้ายพระจะให้พรแต่โยม
ดันนึกว่าจะขอแปะมือ

พระท่านจะให้พรไม่ได้ขอแปะมือสักหน่อย
ที่มีชื่อว่าเจสซี่ชีตา
โดยเจ้าของคลิปได้เล่าว่าหลังใส่บาทเสร็จ
หลวงตาจะยื่นมือมาลูบหัวและให้พรกับน้องชายของตน
แต่น้องชายดันลืมตัว
คิดว่าหลวงตาจะขอแปะมือไฮไฟด้วย
น้องจึงยื่นมือออกไปแบบในคลิปนั่นเอง
แต่ดีนะที่น้องนึกขึ้นมาได้ว่า
หลวงตาไม่ได้ขอแปะมือไฮไฟด้วย
น้องจึงรีบยื่นมือกลับมาไหว้แบบไม่ทันเลย
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราววุ่น
ของพระกับฆราวาสที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม
ให้ได้ดูเรียกรอยยิ้มหาได้ลบหลู่แต่ประการใดนะครับ

ทำมาแล้วเนี่ยจะบาปกันไหม
ไม่บอกแล้วใครตั้งใจ

แต่ทำให้เห็นนะคะว่ามันก็มีความน่ารัก
ความที่สร้างรอยยิ้มเกิดขึ้นได้
ว่าจะเป็นพระหรือเป็นคนทั่วไปก็เหมือนกัน

เห็นพระท่านยกมือนึกว่าจะหายไป